เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะมาต่อกันที่ดราม่าของสาวซอจียอนกันบ้างดีกว่า
ระยะหลังมานี้ไม่รู้ว่าคุณคิดเหมือนดิฉันไหม
เพราะว่ามีแต่ข่าวเช้าของสาวซอจียอนมาให้เราได้ติดตามกันตลอดเลยนะคะ
ซึ่งพี่สาวที่แสนดีอย่างสาวชมพู่ก่อนบ่ายเนี่ย
ต้องคอยออกมาเคลียร์ข่าวให้อยู่เป็นประจำเลย
โดยเธอออกตัวนะคะว่าเธอเป็นคนกลางสำหรับเรื่องนี้

แต่ในส่วนของจียอนเนี่ยอาจจะมีการเข้าใจผิดในการสื่อสาร
และตลอดเวลาที่รู้จักกันมาจียอนไม่ใช่คนเรื่องเยอะขนาดนั้น
และข่าวที่เกิดขึ้นก็ส่งผลถึงตัวของจียอนอย่างมาก

และเป็นที่ปรึกษาให้กับจียอนมาโดยตลอดค่ะ
ถามว่าเรื่องมันเลวร้ายไหมมันไม่ได้เลวร้ายขนาดนั้นหรอก
ซึ่งเราบอกน้องว่าก็ให้อยู่นิ่งเราเป็นเด็กเราก็ขอโทษไป

เพราะว่าคนเป็นกำลังใจทั้งสองฝ่ายก็เยอะอยู่

จากเรื่องข่าวนี้เลยใช่ไหมคะ?

ถ้าใครได้เคยทำงานด้วยหรือปัจจุบันนี้น้องก็ยังมีงานอยู่เรื่อย
แล้วว่าน้องคงปรับตัวหรือว่าจริงอาจจะไม่มีปัญหาอะไรเลยก็ได้

คือการสื่อสารหรือความเข้าใจผิด
อาจจะทำให้คนเข้าใจผิดกันได้เหมือนน้ำพึ่งหยดเดียวอะ

น้องก็บอกว่าหนูไม่ได้เกลียดตลก
หนูก็ยังทำงานเนี่ยหนูยังตึงโป๊ะอยู่เลย
การสื่อสารคำพูดเขาอาจจะแบบพูดแบบของเขา

ก็สรุปว่าเป็นปัญหาเรื่องของการสื่อสารว่าอย่างนั้นเถอะ

ใช่แล้วหายไวแล้วกันค่ะเป็นกำลังใจให้